เป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับที่บิ๊กจิ๋วหรือว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ไม่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการเมือง แต่ว่ามาวันนี้พลเอกชวลิตได้เรียกร้องให้
คอสช รีบคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็ว เพราะว่าไม่มีความจำเป็นที่คอสช.
ต้องอยู่ต่อเพื่อรอดูการปฏิรูปนะครับ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ถึงกับน้ำตาไหล
ขณะที่พูดถึงสถานการณ์ของบ้านเมือง
ระหว่างอัดรายการเนื่องในวันสายใจไทยครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางไป
ร่วมบันทึกเทปร้องเพลงนำหมู่ผู้บัญชาการเหล่าทัพ

พร้อมด้วยเหล่าทหารจากสามเหล่าทัพและตำรวจ

ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
โดยมีรายงานนะครับว่าในช่วงหนึ่ง
ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดใจ
สถานการณ์ทางการเมืองให้กับผู้บัญชาการเหล่าทัพรับฟัง
พลเอกประยุทธ์ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่
ด้วยความอัดอั้นตันใจนะครับ
ในขณะที่ก่อนหน้านี้พลเอกชาวลิตยงใจยุทธ
อดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดบ้านพัก
ย่านซอยปิ่นประภาคมเรียกร้องทุกคน
อย่าให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูลมากนัก
พร้อมกับขอให้คอสชรีบคืนอำนาจ

ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อเพื่อรอเวลาเปลี่ยนผ่าน

คสชนะ ดูให้ดีลูก
ภาระหน้าที่เรามีแค่ไหน

ภาระหน้าที่เรา ก้าวเข้ามาเนี่ย

ระเบิดเป็นการต่อสู้กันด้วยอาวุธใช่ไหม

แต่หน้าที่ของตัวเองมีแค่นี้นะ
แล้วในช่วงรอยต่อนี่จะทำอะไรก็ทำด้วย
คนก็ไม่ว่าปีเดียวครึ่งปีทำได้
มันไม่ใช่ว่า

Transnational แล้วก็ต่อไปอีก ยี่สิบ ปีในการ

ก็มีความรู้สึกเหมือนเดียวเหมือนเหมือนกับพวกเรา
คือเข้าใจว่าที่ต้องทำอย่างนี้
แต่อยากจะเห็นจุดนี้เป็นนำไปสู่
บทบาทที่จบภารกิจของเราทุกคนอยากให้
พี่น้องเราที่เป็นทหารที่เข้ามาหรือคอสชเนี่ย
ไปด้วยมีเกียรติ
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล

ไม่ได้มีอำนาจหรือว่ากลไกใดอยู่เหนือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
เพราะว่าเมื่อมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว
รัฐบาลชุดปัจจุบันและคอสชก็จะต้องพ้นจากอำนาจทันที
นั่นคือส่วนที่ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูป
ท่านก็ในในรัฐธรรมนูลเราเนี่ยบอกว่าการเนี่ย

แล้วเรายังไม่ได้บอกเลยว่า
จะต้องทำยังไงกับเรื่องการปฏิรูปที่จำเป็นจะต้องทำ

กลไกตัวนั้นเราอาจจะเริ่มต้องไปคิดว่า
เรื่องไหนจะบังคับให้ต้องทำภายในกี่ปี
เรื่องไหนบังคับให้ทำ ให้แล้วเสร็จ
ส่วนผลการหารือระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งกับนายวิษณุเครืองามนะครับ
ได้ข้อสรุปในเรื่องเตรียมการลงประชามติ โดยให้ยึดเสียงข้างมากของคนที่มาออกเสียง
ซึ่งก็จะต้องเขียนในกฎหมายให้ชัดเจนไม่ให้ตีความผิด
พร้อมขยายอายุผู้ลงประชามติต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์
ในวันที่ออกเสียงประชามติ ซึ่งก็จะทำให้มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับ